กับการไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อจ้อยที่วัดศรีอุทุมพรครับ
เชื่อว่าหลายคนเห็นแล้วพอจะคุ้นแล้วนะ

ที่นี่ฮะที่จังหวัดนครสวรรค์ประชาชนเดินทางมากราบไห้
สรีระสังขารของหลวงพ่อจ้อยในวิหารที่วัดศรีอุทุมพร
ที่อยู่ที่ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
มุมนี้ฉากนี้พอจะเก็ตแล้วไหม
ดิฉันเก็ตตั้งแต่คุณพูดชื่อวัดแล้ว
เพราะที่นี่ฮะเขามีรหัสลับ
ที่ถ้าคุณแก้ไขออกมาได้แล้วก็คุณจะได้โชคได้ลาบ

ยัง ดูก่อนสิดูความยาวของท่อนตะเคียนนี้กราบไหว้ขอพรเจ้าแม่กันก่อน เอายังเหรอ
แล้วคุณค่อยไปเล็งไปดูรหัสรับก็คือกระดาษที่แปะเอาไว้
งวดนี้คราวนี้มีข้อความปริศนาเขียนเอาไว้ว่า
เสือกับเต่าสองตัวขึ้นบนหงแปดตัวลงล่าง
เอาแล้วเอาแล้วทั้งเสือทั้งเต่าผมตีความไม่ค่อยออก
แต่ช่วงนี้หงเนี่ยฟอร์มร้อนแรงมาก
กำลังได้ลุ้นไปพื้นที่ยูฟ่าเชมเปสลีก

อ๋อหงก็คือร้อนแรง

แต่อันนี้เขาบอกหงแปดตัว ลงล่าง

รู้ไหมขัดใจกับที่วัดนี้มาก

ดิฉันอยากแก้โจทย์สมการเขาออก
ตั้งแต่วันแรกที่เราเล่าข่าวนี้

แต่ก็ยังไม่มีใครแก้

ดิฉันอยากเข้ากรุ๊ปไลน์วัดนี้
นามัศกาลท่านเจ้าอาวาสนะคะ